ญอยอย่าลืมตามา
ในความคิดแรกของคนเป็นย่า

คิดว่าตื่นมาวันนี้จะเอาอะไรนอกให้หลานกินไปโรงเรียน
แล้วก็คนไปทำงานจะกินอะไรเนอะอย่างนี้ถ้าไม่มีตังค์

ตั้งแต่หนูเกิดค่ะ

วันนี้ถ้าแม่ดูอยู่ข้าวฟ่างอยากบอกอะไรกับแม่บ้างในฐานะพี่คนโต
คิดถึงแม่นะ หนูอยากกอดแม่ กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้
ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่เป็นแฟนๆรายการของเรา
เวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ช่องสามสิบสองทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์ทั้งสองวัน สิบแปดนาฬิกาตรงเป็นเวลาของเราครับเพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต และก็ยังคงอบอวลไปด้วยเรื่องราวความน่ารักของเด็กๆ
เด็กก็คือเยาวชนของชาติที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท

ปัญหาปากท้องนี่ก็สำคัญนะคะ
ปัญหาสุขภาพก็ยิ่งสำคัญ
ครอบครัวนี้ค่ะคนเยอะ

ปัญหาทุกอย่างมีครบค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ
สู้ต้องขายให้หมด
บ

ชื่อเด็กหญิงรัญชิดานามสกุลสารเสริญเจ้า

ชั้นป หก เจ้า จังหวัดพะเยา
ครอบครัวของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดคนค่ะ
มีปู่ย่าอาน้องและหนูค่ะ
พ่อกับแม่แยกทางกันค่ะ
แล้วก็ทิ้งหนูให้อยู่กับปู่กับย่าค่ะ
ปู่ของหนูชื่อปู่อ่อนค่ะ อายุ หกสิบสอง ปีค่ะ
รับจ้างก่อสร้างค่ะ
หนูสงสารปู่เพราะว่าปู่แก่แล้วต้องทำงานหนักค่ะ
ปู่ของหนูตามองเห็นข้างเดียวค่ะ
ตาอีกข้างหนึ่งของปู่เป็นมาตั้งแต่เกิด
มองมัวมัวค่ะ อาจจะไม่ค่อยเห็นค่ะ

ถ้าเราไปทำงานรับจ้างมาวันหนึ่งก็ตก
แล้วก็มาให้หลานมันก็ไม่พอกินครับวันหนึ่ง
บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีก็ห่วงหลานมากครับ ย่าชื่อย่าภูค่ะ ย่าหนูรับจ
เกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกผักค่ะ ย่าหนูเป็นคนใจดีค่ะ หนูเรียกปู่กับย่าว่าแม่กับพ่อค่ะ ข้าวฟ่าง แพทแชมป์เป็นพี่น้องท้องเดียวกันสามคนนี่จ้ะ

เป็นพ่อของน้องมะเฟืองและน้องก้าวหน้า
ผมเลิกกับแม่เขาตอนได้สองปีกว่าๆครับผม
ต้องดูแลน้องคนเดียว
พร้อมกับปู่กับย่าช่วยดูแล
น้องมะเฟืองป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ตั้งแต่อายุหกขวบตอนนี้อายุเก้าขวบ
น้องได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
แต่ตอนนี้น้องขาดการรักษามา สี่ห้า เดือน
เพราะว่าเราไม่มีตังค์พาน้องไปทำคีโม

หนูสงสารน้องหนูที่ชื่อมะเฟืองค่ะ
ถ้าน้องไม่ได้รักษาโรคน้องก็จะกำเริบ

น้องหนูไม่ได้ไปเรียนหนังสือ
คุณหมอบอกว่าถ้าน้องไปเรียนน้องก็จะติดเชื้อค่ะ
สงสารมะเฟืองจากที่เป็นมะเร็งนั่นน่ะ
บ้านทั้งหลังก็ขายไปเลี้ยงหลาน

รักษามะเฟืองมาสามปีแล้วจ้ะ

ณตอนนี้เป็นยังไงมั่งเวียนหัวไหม

เราจะรู้สึกยังไงบ้างในร่างกายเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ

แล้วหลังจากที่หนูไปให้ยามาลูกที่ไปหาหมอแล้วหมอให้คีโมมา
รู้สึกยังไงบ้างหลังจากให้ยา
กินข้าวไม่ได้แล้วก็อ้วก
มันปวดไหมลูกหลังจากให้ยาเสร็จหนูปวดทั้งตัวเลยไหม

เวลาหนูเวียนหัวหนูปวดหัวแล้วรู้ว่าจะต้องไปให้ยา

ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเพลินจนเพลอทำเกินหน้าที่
น้องข้าวฟ่างร้อง

บอกแล้วว่าคนเยอะนะฮะคนเยอะเรื่องแยะ

ไม่มีอยู่แล้วนะฮะเกิดมาใน

เกิด เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรกันเข้าไป
อีกนี่ก็กลายเป็นติดลบทันที

ข้าวฟ่าง สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับครอบครัวนะคะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวใหญ่

ภูอาไกรนะคะแล้ว

มะเฟืองน้องก้าว

เด็กเลี้ยงเด็กมามี
ป่วยด้วยอะไรด้วยวันที่ยาก

โฉนดให้คนอื่นเนี่ยคุณย่ารู้สึกยังไง?

เคว้งไหมคุณย่า จ้ะ ใจหายหมดเลยจ้ะ ใจหาย
ค่ะเป็นไงเป็นกันไม่

เป็นไรค่ะ ขอให้ล้างชีวิตหลานไว้ได้ คุณย่าตะเวนเช่าที่อยู่มากี่ที่แล้วย้าย ค่ะ
กี่ที่ สองจ้ะ เป็นห้องแถวเหรอคะ

จ๊ะ ค่าน้ำค่าไฟ ไม่ค่ะ

ประมาณสองพัน ประมาณสองพันแล้ว

ขอบคุณครับ

เราอยากได้เงินไปทำอะไร ไปสร้างบ้าน
ค่ะ ไปสร้างบ้าน ไปสร้างบ้านอืมรู้ไหมว่า

ครับ ไม่รู้ค่ะ ถ้าเรา

จะดียังไงบ้างข้าวฟ่าง ถ้าไม่ได้เอาเงินนี้ไปจ่ายค่าบ้านก็จะเหลือไว้ให้น้องกินแล้วก็ไปหาหมอค่ะ จะได้มี
ค่ากินเพิ่มขึ้นจะได้มีเงินไปหาหมอด้วย อันนั้นในกรณีที่มีบ้านแล้ว

ก่อนที่จะไม่ต้องมีเงินค่าเช่าบ้าน
คุณย่าก่อนจะร้องเพลงนี้ไปขออีกหนึ่งคำถามนะคะ
ในทุกเช้าที่คุณย่าตื่นลืมตามา
ในความคิดแรกของคนเป็นย่า

คิดว่าตื่นมาวันนี้จะเอาอะไรนอกให้หลานกินไปโรงเรียน
แล้วก็คนไปทำงานจะกินอะไรเนอะอย่างนี้

แล้วก็กลับมาค่อยไปหายืมเอา

ไม่ต้องพูดถึงอนาคตอันไกลโพ้นจ้ะ
เคยร้องขอถึงลูกเราไหมว่า
ช่วยสักหน่อยแม่เลี้ยงหลานตรงนี้
ถ้าลูกดูอยู่อยากบอกอะไรลูก

ไอ้นี่บ้างให้พ่อแม่ได้สบายบ้าง

ไม่มีสักนิดทีละร้อยสองร้อยก็ยังดีเนอะ
เวลาไหว้แม่เขาก็จะไหว้แต่ย่าเนี่ย
ไม่เคยมีอ้อมกอดแม่เลย

คนที่เลี้ยงดูเอาใจใส่ทุ่มเทอย่างจริงจัง

จริงแล้วกอดย่าก็เท่าทวีคูณนะ
เป็นทั้งย่าด้วยเป็นทั้งแม่ด้วยเป็นคนดูแลด้วย
ทุ่มเทพลังแรงกายทั้งหมดที่มี
เอาล่ะข้าวฟ่างงั้นวันนี้นะลงไปกราบย่าสักทีนึง

ก็เป็นเรื่องราวชีวิตของครอบครัวของน้องข้าวฟ่าง
คุณผู้ชมก็คงจะได้รับรู้แล้วว่าลำบากเหลือเกินนะครับ

เอาละครับร้องไปแล้วสองเพลงนะครับน้องข้าวฟ่างรับไปแล้วสองหมื่นบาทนะครับ
ตัวช่วยก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับวันนี้ก็จะมาเริ่มต้นกันที่เพลงที่สาม
อินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ
เป็นไงคะข้าวฟ่างเพลงนี้พอไหวนะ

ถ้างั้นเพลงนี้ก็ดีใช่ไหม

ตอนนี้มาตอบก่อนเลยนะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องข้าวฟ่างครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

บ
ตัวช่วยนะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกัน
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ
เอาล่ะ ตัดสินใจเล่นแล้วตัวช่วยไม่ใช้
ทีนี้ขออนุญาตนะคะเบิกตัวแดนเซอร์เลยก็แล้วกัน
อยากได้แดนเซอร์ทั้งหมดกี่คน

ดาวเต้นของเรา อยู่จุดเลยจ้ะแดนเซอร์จะต้องอยู่จุดหลังนักร้อง
และอีกคนนึงค่ะเชิญนักร้องเอ่ยชื่อเลยค่ะ

น้องแก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวลักษณะขัดแย้งอิดออดแต่วิ่งออกมา
จะถามแดนเซอร์แดนเซอร์พร้อม

เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมาครับ
ลุยค่ะ
อย่างนั้นพี่
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ
คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะ
โทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า
ไปลันลาตามภาษาคนโสด
หนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์
เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ
เล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษ
เดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้

แต่ฉันเป็นหญิงลันลา

เที่ยวให้ใจเริงร่า
ลืมเป็นบางก็เป็นบางเวลา
อิสระแบบผู้หญิงลั่นลา
ถึงไม่เลิศไม่สวยป่านางฟ้า
ถึงเป็นแก่ผู้หญิงธรรมดา

อายไปขึ้นสวรรค์
เต้นให้หาโนราตีนี้
หน้าเวทีแล้วถึงไหนถึงกัน
ใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉัน
คนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน

ขอให้ฉันลันลา